ไปดมกลิ่นหอมของขนมปังหน่อยดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ร้านนี้เนี่ยคือเป็นแค่รถพ่วงข้างเล็กแต่คุณเชื่อไหม
ว่าคนไปรอต่อคิวกินแบบยาวเหยียดเลยจริง
ต่อคิวยาวคือทำช้าหรือเปล่า ไม่
คือเขาอร่อยเพราะอะไรไส้เขาแน่นมากเลยดอม
นี่ค่ะถือว่าเป็นของขึ้นชื่อที่ต้องแวะไปชิมให้ได้เลยนะคะ

เจ้านี้กลิ่นหอมจริงนะ
ชื่อว่าป้าแป๋วปังปิ้ง
ลูกค้าเนี่ยแวะมาแบบเพียบจริงค่ะ
ร้านของป้าแป๋วปัมปิ้งหรือว่าร้านปัมปิ้งสี่ปอ
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองสามปประยุทธ์ป้อมป๊อกอะไรใดนะคะ

ขายอยู่หน้าสำนักงานชนรับประทานที่พิศนุโลก
ขายมาสิบกว่าปีแล้วอะดอม

แล้วดูสิไส้แน่น
มะพร้าวเอ่ยหมูหยองพริกเผาเผือกเนยนมเนยน้ำตาล
ปะรดใบเตยเนยปั่นเพียบค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยเขาขายได้นะมากสุดพีคนะ

ใช่ค่ะแล้วก็ขายชิ้นละสิบบาท
ถ้าเกิดว่าใส่สองไส้ก็เพิ่มราคาหน่อยชิ้นละสิบห้าบาท
นี่เปิดขายทุกวันเลยนะคุณผู้ชมแวะไปได้ค่ะ
เขาขายกันช่วงนี้เลยเที่ยงถึงหกโมงเย็น
หรือว่าจะโทรหาป้าแป๋วก็ได้นะ

ปังปิ้งสี่ปอนด์ครับปังปิ้งป้าแป๋วนะฮะ